สะสมเงินทุนได้ง่ายขึ้น
สี่ข้อกับคำถามเพียงสองตัวเลือก

ในรอบโบนัสกับกล่องโบนัสลุ้นล้าน

ที่มายืนอยู่บนเวทีชีวิตในวันนี้

แลกกับรายได้เพียงเพื่อให้ทุกคนในบ้าน

ชื่อจารุณีสายคำวงค่ะ

อายุสามสิบสองปีอยู่กันทั้งหมดเจ็ดคน
มีพ่อมีแม่แล้วก็แฟน
ลูกสามคนนะคะคนโตชื่อรุ้ง
คนที่สองชื่อฟ้า

ตอนนี้ก็เก็บขยะเก็บขวดขายจ้ะ

ก็ต้องเดินข้างทางหาขวดไปเรื่อย
เก็บไปจอดรถไปอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเต็มรถเมื่อไหร่เราถึงจะได้กลับบ้าน

กว่าจะเต็มเต็มรถสลิงเรา
ถ้าไม่เต็มเราก็กลับไม่ได้
เราคิดว่ามันไม่คุ้มค่าน้ำมันที่เราไประยะไกล

แฟนก็จะมีรับจ้างทั่วไป
แต่นานทีเขาจะมาจ้างเราอะจ้ะ
เวลามีงานเขาถึงจะมาบอกเรา
เราก็ได้ไปได้ค่าแรงวันละสามร้อยบาท

ตัดย่าแบกใส่ปุ๋ยแบกทุเรียน

บางทีก็ตะโกนตะโกนคอแตกแล้วยังไม่ได้ยิน

ชีวิตนี้ถ้าผมถอดปุ๊บจบเลย

ผมจะแบ่งครึ่งแบกทีละยี่สิบห้าโลขึ้นเขาอย่างนี้
ความสูงไปก็ประมาณห้าร้อยเมตร

แล้วอีกครึ่งก็ลงมาที่ขนำแล้วก็แบก
เพราะว่าถ้าใส่เสร็จเร็ว สิบสอง ลูก

สามร้อยห้าสิบ ถ้าไม่เสร็จเขาก็ไม่จ่ายตังค์

ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดอันตรายกับเราไหมอะไร

ไปทั้งปุ๋ยทั้งคนเลย พอผมกลับมาบ้านผมก็ไม่บอกใครว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมก็เงียบ

เดี๋ยวหนูช่วย ลื่นหกล้มบ้างอะไรบ้างเขาไม่ค่

ใจทีหลัง บางทีเขาก็ร้องไห้เขากลัวผมไปกลัวผมจากเขาไปอย่างเงี้ย
สงสารเขานะผมไม่อยากให้เขาเป็นอย่างนี้
ผมถึงบอกว่าอยากให้เขาเรียนสูง

คือเขาแบบเอาแค่นี้พอเขาบอกมสาม

แต่ผมบอกว่าถ้าพ่อมีปัญญาพ่อก็จะส่งไปเรื่อยๆ
เพราะว่า เราลำบากมากสองคนแล้วก็อยากให้เขาสบายสบายกันมั่ง
แต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะอยู่ได้อีกนานไหม
ลูกคนโตพูดง่ายไปก็เป็นเหมือนผู้ช่วยได้เลยจ้ะ
ซักผ้าล้างจานเขาก็รับภาระเยอะเหมือนกันค่ะ
เขาจะไปได้ช่วงเสาร์อาทิตย์อาจารย์ หลังจากที่เขาไม่ได้เรียนออนไลน์แล้ว
ค่ะว่างก็จะให้เขาไปช่วยขับรถบ้างเก็บบ้าง
เพราะเราไประยะไกลเราขับรถไม่ค่อยไหวมันเหนื่อยอะค่ะช่วงนี้
ก็ได้ได้เขาเป็น อีกแรง ช่วย
ถ้าเรามาคนเดียวบางทีวูบไปเป็นลมไปแบบนี้
มันโรคประจำตัวมันชอบเป็นลมอะค่ะ
วันนั้น ไปช่วงประมาณบ่ายโมง
เราก็เก็บไปเรื่อยค่ะเพราะว่ามันมันเหนื่อยแล้วมันบวกอาการในร่างกายเราด้วยเนาะ
เวียนหัวขึ้นใส่เนี่ยจ้ะแพ้ท้องคนลูกคนที่
กำลังจะกลับบ้านประมาณหกโมงเย็นนี่แหละ
ทีนี้เราก็วิ่งมา อยู่ดีๆ ไม่รู้มันมันวูบไปได้ตอนไหนเราก็ไม่รู้เนาะ
รู้อีกทีรถพ่วงมันก็คว่ำของกระจายหมดเลยอะ
ผมบอกให้เขาหยุดทำงานเพื่อรักษาตัวให้เรียบร้อยก่อน
แล้วก็ดูแลลูกในท้องให้ดีแต่เขาก็ไม่ฟังเขาก็อยากจะไปต่อ
ผมก็เป็นห่วงเขานะครับคือว่าเราไม่ได้ห่วงงาน
เราห่วงตัวคนกับลูกก่อนดีกว่า
ช่วงนั้นเราไม่มีตังค์จริงเอาบ้านหลังนี้ไปจำนำเขา
จำนองที่ดินอะไรเนี่ยนะสองพันบาท เงินสองพันบาทต้องเอาบ้านมาจำนองนะ
ช่วงนั้นผมทำงานอย่างหนักเลยนะ แบบไม่ได้หลับไม่นอนเลยนะบางทีผมทำงานนะนะ
บางทีกลับมาจะเก็บของเก่าอย่างเงี้ยเฮ้ยวันนี้ไปแบกทุเรียนไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไปครับถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแล้วแต่ก็ขืนขืนขืนสู้
วันนั้นน่ะมีปลาป๋องอยู่อันมีข้าวอยู่ลิตรเดียว
ก่อไฟกันแต่ก่อนไม่มีหม้อหรอกครับ
แกะปลาป๋องให้ลูกกินก่อนคิดว่าข้าวหนึ่งลิตรมันพอไหมเนี่ย
ครอบครัวเนี่ยมันไม่พอนะ

เขาไม่มานั่งร้องไห้แบบอย่างนี้หรอกนะ

บอกแม่ไม่มีกับข้าวอะไรดีให้เขาเลย

อย่างภรรยาคนนี้ผมก็รักเขามากอย่างเงี้ย
พ่อแม่ลูกผมรักเขาทุกคนแล้วครับ

ผมก็ไม่อยากให้เขาลำบากอะไรอย่างนี้ครับผม

และให้ชีวิตปลอดภัยกับครอบครัวของผมเลยครับผม

ในเรื่องของการได้ยินเสียงตอนนี้
ตอนนี้ผมพูดขนาดนี้ได้ยินไหมครับ มันได้ยิน

คือมันเกิดจากวันนั้นผมไปทำงานกับพี่ชาย
ขับขับรถไปเอาของออกจากโรงงานสองทุ่ม

มีมอไซค์ลงจากสะพานนะครับ

จังหวะหูข้างนี้ไปโดนไอ้ที่ปั่นกระจก
หมุนกระจกอะครับ โล่งๆ ครับพอดีเลยที่หมุน กระจก

จากนั้นมาก็ไม่ได้ยินอะไรเลย

การทำงานการอะไรลำบากแล้ว
คือเขาสั่งอีกอย่างหนึ่งผมไปอีกอย่างหนึ่ง อืม
คือถ้าผมไม่ซื้อมาใช้เขาไม่มีใครจ้างผมทำงานอะไรอย่างนี้แฟนจะต้องเป็นล่ามให้อะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นไฟหูหมด ผมกำลังจะออกสี่แยก วันทีรถยนต์เขาวิ่งมาประมาณสี่เมตรจะชนผมผมหันไปผมก็เลยหักลงข้างทางเขาก็ อ่า
ดรถก็ถามผมว่าไม่ได้ยินแต่เหรอผมบอกหูผมแก้วหูผมแตกเขาบอกเออไม่เป็นไรงั้นระวังหน่อยนะแก้วหูไม่ดีอะไรเงี้ยครับ รายได้หลักนะฮะคุณผู้ชมครับ

ก็คือจากที่เราดูในเรื่องราวเก็บของเก่า ไปเก็บยังไงไปกันทั้งคู่ไหมหรือว่าแยกกันเก็บ ใช่จ้ะ แยกกันค่ะไปคนละเส้นทางกัน
ผมจะออกก่อนเขาตีสามผมไปกลับก็ร้อยกว่าโลครับ โอ้โห
ไม่ค่อยมีครับเทศบาลเขาก็เก็บหมดอะไรเงี้ยผมต้องไปไกลหน่อยวันหนึ่งผม
ต้องตีให้ได้สองเที่ยว ถ้าวันหนึ่งผมได้เที่ยวเดียว ผมหักโน่นหักนี่แล้วเหลือประมาณร้อยห้าสิบบาท ไม่คุ้มครับ แล้วก็ชีวิตก็เสี่ยงด้วย ถ้าวันไหนผมได้สองเที่ยวก็ก็เหมือนรับจ้างเขาเป็นวันนะครับ วันสามร้อยเที่ยวแรกนี่ผมจะถึงบ้านประมาณสิบโมงพอลงของเสร็จอะไรเสร็จลูกสาวช่วยเสร็จ ผไม่ไม่คุ้ม มก็ออกเลย ก็กลับเข้าบ้านวันสี่ทุ่มเที่ยวหนึ่ง แล้วแม่ส้มล่ะฮะแม่ส้มไปยังไง หนูก็ประมาณหกโมงเช้าอะจ้ะกลับมา
ก็เที่ยงค่ะเที่ยวแรก ก็ก็เอาของมาไว้เหมือนพ่อ เขาอะค่ะเออ รถรถจ้ะคนละคันจ้ะ เอาแล้วแล้วแม่ไปยังไงรถ ไม่มีเดิน อ๋อคนละคันแล้วไกลสุดของแม่กี่กิโล
ก็ขาไปขากลับก็อยู่ราวหกสิบโลจ้ะ

แล้วก็ตาลายแล้วก็ ไปชนเอาหลักกิโลคว่ำทั้งสเล้งทั้งคนนะคะจะกระจายหมดเลย ทีนี้มีคนเข้ามาช่วยค่ะแล้วก็หามเข้าส่งโรงพยาบาล เห็นบอกพ่อรองอะ
พอรู้ข่าวอะครับรีบบึ่งไปโรงพยาบาล

ผมรู้ข่าวครับลูกสาวมาบอกว่าแม่รถคว่ำอะไรเงี้ยพอถึงโรงพยาบาลเห็นเลือดเต็มตัวก็เลยอะไรเงี้ยผมก็โอ้ช่วงนั้น
ผมก็สงสารเขานะเขาเอาไปกงเลยสงสารเขาไม่อยากให้เขาทำอะไรว่าเราทำเองแต่เขาบอกว่า เราพี่ทำคนเดียวเรียกผมพี่ก็ว่าทำคนเดียวมันไม่พอกินพอใช้อะไรอย่างนี้หรอกครับ อืมนี่ก็ห้ามว่า
ห้าม ห้ามแม่ส้มก็พยายามบอกว่าเดี๋ยวพี่ทำเอง ครับผม

สงสารเห็นเขาออกคนเดียว
เราไหวเราก็ต้องไปอะค่ะ
ทั้งว่าตัวเองยังจะเป็นลมอยู่ก็ต้องไปอะค่ะ

สู้จนเหมือนกัดฟันสู้เลยนะผู้หญิงคนนี้นะ
มันเลือกไม่ได้จริงนะคุณผู้ชม
บอกว่าเห็นแอบไปนั่งร้องไห้อยู่บ่อยเหรอครับ

เรื่องอะไรแม่ส่วนใหญ่มัน น้อยใจหรือว่ามันอะไร? ก็

เพราะว่าความลำบากมันเข้ามาในชีวิตเราหลายครั้งมากเลยค่ะ

มองลูกแล้วก็สงสารเขาอะค่ะ
ขอตังค์กินขนมเราก็ไม่มีให้เขา
พ่อรองรู้ไหมว่าเมียแอบร้องไห้อยู่

ผมก็ถามว่าเป็นอะไรเขาว่า

เราก็ต้องสู้กันต่อไปอะไรอย่างนี้ครับ
ถึงขั้นก็กอดกันร้องไห้ก็มีครับ

ไม่มีใครมาเห็นอกเห็นใจเราเท่ากับครอบครัวเราหรอกครับ

พ่อรองพ่อรับจ้างทั่วไปด้วย

ถ้าเว้นจากว่าผมมาเก็บของเก่าเสร็จ
จะมีคนมาจ้างผมตัดย่าถางป่า

แล้วแต่ว่านายจ้างเขาจะมาจ้างผมครับ

แบกทุเรียนก็เขาก็ให้เป็นวันครับ

แบกลงมาให้เขา
เดินขึ้นเดินลงนับเป็นที่เที่ยวร้อยเที่ยวอะ

แบกทีนึงกี่กิโลอะพ่อ

มันล้าไหมมันล้ามันปวด ไหม ถามว่าล้าไหม เมื่อยเลยแล้วครับ แต่ว่าเมื่อยสุดพอเรากลับมาบ้าน เราเห็นหน้าลูกหน้าเมียเรามีเงิน

เขาลูกเมียไปซื้อหนมซื้อกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยขออย่าให้ลูกอดเราก็ภูมิใจแล้วครับ

ก็ยังแบกปุ๋ยอีกอย่างที่เราเห็นกันนั่น
แต่ปุ๋ยเนี่ยปุ๋ยถุงนึงมันกี่กิโลนะ

ต้องใส่ให้เขาครบทุกอย่างต้อง

คนอื่นมาใส่ไม่ใช่ครับ ผมต้องใส่ด้วย ใส่ด้วยจน เสร็จ อ๋อเหรอ เห รอ อ๋อ
มันอยู่ในค่าแรงสามร้อยเนี่ยนะ ครับผมนี่แหละ

บางทีก็ทั้งคนทั้งปุ๋ยกลิ้งไป

ฝนมันตกแบกลูกที่ห้า

ทำขนาดนี้รายได้พอใช้ในครอบครัวไหมครับ

พอใช้กับครอบครัวไหมมันก็ไม่พอครับ

เราก็ยิ่งจะแย่ไปกว่าเก่าอะไรอย่างนี้
เพราะลูกก็ต้องกินครอบครัวก็ต้องใช้
มันลำบากจนถึงขนาดว่าวันนั้นเนี่ย
มีปลากระป๋องอยู่กระป๋องเดียว

ช่วงที่จะติดหน้าฝนเนี่ยค่ะ
ทีนี้ก็จะไม่มีใครมาจ้างทำงานนะคะ
เอาแล้ววันที่ไม่มีคนจ้างทำงานแล้ว

หรือกับข้าวกับปลาทำยังไงกัน

แล้วทีนี้เราก็ต้องไปกู้ไปยืมเข้ามานะจ๊ะ

กู้เขามาสองพันที่แรกเขาก็จะไม่ให้

เขาก็เลยยอม

พ่อต้องทำงานหนักมากขึ้นไหม

เพราะว่าเราต้องหาเงินตรงนี้มาใช้เขา

แต่ผมเป็นคนที่ว่าผมท้อแล้ว
ถ้าผมไม่ถอยผมก็สู้ตลอด
ไม่ว่าใครจะมาจ้างอะไรไม่ผิดหวังกับตัวผม

ผมก็อยากให้ครอบครัวผมกินอิ่มนอนหลับสบายอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องให้ลำบากลำบลเหมือนคนอื่นเขา

หมายถึงว่าที่เราไปกู้มาอีกสองพันเนี่ยนะ
คือทยอยใช้หนี้กันไปก็อย่างที่บอกพ่อรอง
บอกทำหามรุ่งหามค่ำหมดไปแล้ว

ที่มันอยู่ในใจแล้วคิดว่าจะพูด

เออยากให้แม่ส้มพูดกับพ่อรองหน่อยครับ ค่ะ
ก็อยากให้เขาพักบ้างค่ะ

ฝนตกแกก็ออกไปทำ
เขาบอกว่าเป็นห่วงเขามากค่ะ
อยากให้เขาดูแลตัวเองบ้าง

ขอบใจมากสำหรับแฟนผมคนนี้
ที่ว่าให้กำลังใจตลอดมา

ผมมาวันนี้ก็จะบอกเขาว่าผมรักเขามากครับ

ก็มีความรู้สึกที่เหนื่อยแทนนะคะ

อยากให้กำลังใจเขาอะค่ะ
ก็อยากให้เขาสู้ครับ
อยากให้เขาดูแลตัวเองด้วยค่ะ
แล้วพ่อก็อย่าออกงานดึกค่ะ

โดนรถชนเกิดอุบัติเหตุอย่างนี้ค่ะ
ยายลายช่วยครอบครัวทำอะไรบ้างอยู่บ้าน

ขวดเก็บเก็บแต่กระสอบไว้ให้เขา
กลัวเขาเหนื่อย นะย่าเห็นลูกทำงานหนักอย่างเงี้ย
เขาเหนื่อยขนาดนี้ย่าให้กำลังใจเขายังไงบ้างอะ
เคยไหม เคยยังไงอะ เคยเหมือนกัน
เคยแบบมุ่งไปพาทำมาหากินกันเด้
ก็บอกเขางั้นให้ลาบให้รวยคือเขาก็ว่างี้แหละ
วันนี้ที่มารายการของเราเนี่ย
ถ้าได้ทุนไปต่อชีวิตในวันนี้จะเอาทุนไปทำอะไรครับส้ม
เอาไปซ่อมแซมบ้านนะคะเพราะว่า
บ้านมันจะเป็นคล้ายมีใต้ถุนนะคะ
ย่าเขาขึ้นลำบากนะคะ ก็อยากจะ
แกจะได้เข้าห้องน้ำเข้าอะไรได้สะดวก

มีโอกาสก็อยากจะส่งให้ลูกเรียนนะคะ

ก็ไม่อยากให้เขามาลำบากเหมือนเราทุกวันนี้อะจ้ะ
ก็เพื่อลูกจะได้มีอนาคตทางด้านการศึกษาด้วยนะครับ

แล้วลูกก็คืออนาคตและความหวังของพ่อแม่อยู่ดีนะครับ
เพราะฉะนั้นพี่เอขอบคุณมากนะครับ

วันนี้ทางรายการเกมต่อชีวิตนะครับ
มีภาพครอบครัวนะครับ
มอบไว้ให้เป็นที่ละลึกนะครับ
นี่คือภาพความทรงจำที่อบอุ่นนะครับ

เด็กก็จะมีรอยยิ้มรวมทั้งคุณย่าด้วยนะครับ

ช่วงหน้านะครับเรามาร่วมกันเป็นกำลังใจ
ให้กับครอบครัวพ่อรองจากจังหวัดจันทบุรี

เพื่อสะสมเงินทุนต่อชีวิตให้สูงที่สุดในเกมต่อชีวิต

กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ

นั่นหมายถึงว่าเก็บได้เต็มเม็ดเลยนะครับ

อยากให้เป็นเช่นนั้นแล้วก็ไปลุ้นเงินล้านกับกล่องโบนัสนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วครอบครัวจะเลือกส่งใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

มาเองเลยนะข้อแรกพ่อรองครับ

เลือกตอบเรื่องนั้น พร้อมไหมฮะครับผม
ที่ห้าสมาชิกในครอบครัว
ของอร่อยจันทบุรีครับ
ของอร่อยจันทบุรีครับ
มีหลายอย่างมากเลยสิพ่อ

แต่ถ้าเป็นเมนูอาหารที่ขึ้นชื่อ

แกงหมูชมวงเป็นเมนูพื้นบ้านนะครับที่ขึ้นชื่อ

ซึ่งมีเครื่องปรุงหลักนั่นก็คือใบชมวง
เป็นพืชเฉพาะถิ่นจริงนะคุณ
จะขึ้นอยู่ที่จันทบุรี

พูดถึงหมูชมวงแล้วก็หมูชมวงนี่แหละครับ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สิ่งใดไม่ใช่วัตถุดิบที่ใช้ในการปรุงแกงหมูชมวง

ตัวเลือกที่สองกะทิ

ขอเลือกตัวที่หนึ่งคือกะปิครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งกะปิครับ

คนที่บ้านเขา มีงานศพ

พ่อลองเลือกตอบแล้วนะครับว่า
ตัวเลือกที่หนึ่งกะปิ

สินะครับ

ทิเนี่ยไม่ใช่วัตถุดิบที่ใช้ในการปรุงแกงหมูชมวง
เป็นอาหารประเภทแกงที่ไม่ใส่กะทินะครับ
โดยจะผัดหมูสามชั้นกับเครื่องแกงที่
ประกอบไปด้วยพริกแห้งขากระเทียมหัวหอมและก็กะปิ
พลาดไปข้อเดียวอย่าใจเสียนะครับ
อันนี้คือเก็บสะสมเงินทุนไว้เท่านั้นเองนะครับ

ก็ยังไม่ได้รับเงินทุนสะสมไปในข้อแรกนะครับ
แต่เพื่อเป็นการปลอบใจนะครับ
ทางเราจะมีแกงหมูชมวงมาให้ชิมให้กินครับพ่อครับ

วันนี้ได้หมูชมวงจากรายการไปกินแล้วครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องคือเรื่องแยกขยะ
วรรณคดีไทยข่าวดังสมาชิกในครอบครัว

ขอเชิญน้องรุ้งมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องลุง เรียนอยู่ชั้นไหนลูก

อย่างพระอภัยมณีหนูเคยเรียนยังลูก พอเรียนไปแล้วบ้างค่ะ
พอเรียนไปแล้วนะลูกนะ หนูชอบตัว ค่ะ
ละครตัวไหนมากที่สุดที่จำได้เลยในพระอภัยมณีชอบตัวไหน ชอบสุสาครค่ะ แล้วเขาจะมีพาหนะคู่ใจใช่ไหมลูก อะไรลูก เออ ตัวเป็นม้าลูก แต่ว่า ใช่ค่ะ ม้านิลมังกรค่ะ
หัวเป็น เออนะลูกนะต้องวิเคราะห์แยกให้ถูกนะลูกนะนี่คือคำถามที่อยู่ในบทเรียนนะครับคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ มังกรค่ะ หางของม้านิลมังกรมีลักษณะเป็นสัตว์อะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งนาค
ตัวเลือกที่สองมัชชา
นาคและมัชชานะครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งนาคครับ
ตัวมันเป็นม้าแต่ว่าหัวมันเป็นมังกรค่ะ
แล้วก็หางมันเหมือนนาคค่ะไม่เหมือนปลาเลยค่ะ
ตอบไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งนาคซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก

นะครับม้านิมังกรมีลักษณะนะฮะ

เพราะฉะนั้นทำไปได้แล้วหนึ่งข้อนะฮะ
ครอบครัวของพ่อรองจากจันทบุรีนะครับ

แต่ตอนนี้ได้รับทุนต่อชีวิตสะสม ห้าพัน บาท
จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปจ๊ะ

ย่าไลนะลูกนะแล้วหนูจะเลือกเรื่องไหนให้กับคุณย่าตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องครับ
คือเรื่อง แยกขยะ ข่าวดังสมาชิกในครอบครัว

สมาชิกในครอบครัวนะครับ
ค่ะ ขอเชิญย่าไรมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ย่าจ๋า พูดถึงสมาชิกในครอบครัวเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยหลานๆเนี่ย ย่าใกล้ชิดที่สุดไหม จ๋า

เลี้ยงหลานเป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหม

เอาต่อหน้าเลยนะ อยู่ตรงนี้ จริงๆนะหลานคนแรกอะเนาะก็ จะเหนื่อยหน่อยเนาะ และอีกคนนึงอะน้องน้ำล่ะน้องน้ำเลี้ยง จ้ะ จ้ะ
จริงนะหลานคนแรกน่ะเนอะ

เลี้ยงมาลองดูที่ว่ามือน้องน้ำมีลักษณะเป็นยังไง
มันต่างกันตรงไหนเนี่ยสองมือเนี่ยต่างกันตรงไหน
ทางนี้มันใหญ่ทางนั้นมันผอม
แล้วย่าจะเลือกตอบภาพไหนเนี่ย
มือหลานเรานะไม่ใช่หลานคนอื่นนะ

ตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่งครับ

คุณย่า ตอบถูกหรือไม่ถูกนะครับ
จากตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่งคือคำตอบที่
ถูก

ตอบตอบตอบ

วิ่งมาหอมกันเลยทีเดียวเชียว
เดี๋ยวมาไม่ได้ให้สติสตังค์เขาแล้วเขาตกใจนะ

ดูนั่นดูเฉลยแล้วนั่นเห็นไหมครับนี่

ยายตอบถูกดีใจจ้ะ
ตอบถูกด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้ครอบครัวพ่อรองจากจันทบุรีนะครับ
ตอบไปแล้วสามข้อถูกสองข้อได้รับทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่
ย่าครับยังไม่หมดหน้าที่
ตอนนี้เหลือสมาชิกก็คือแม่ส้มแล้วนะ
ย่าจะเลือกเรื่องไหนให้แม่ส้มขึ้นมาตอบ
เหลือตัวเลือกอีกสองเรื่องด้วยกันนะครับ
ก็คือเรื่องแยกขยะกับข่าวดัง

ขอเชิญแม่ส้มมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ส้มครับขยะที่เราเก็บมีประเภทอะไรบ้าง
มีขวดน้ำพลาสติกแล้วก็ขวด ขวดแก้วค่ะ
กระป๋อง ไอ้ส่วนกระป๋องเนี่ยเราจะแยกยังไง ค่ะ

มีกระป๋องเบียร์กับกระป๋องกาแฟค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
นี่คือกระป๋องนะครับ

สีเท่านั้นเอง มีสามสีด้วยกันนะครับเอางี้ดีกว่า ค่ะ

ถ้าอย่างนั้นถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ เหยียบก่อนหนึ่งลูกลูกเอ้ย
ใส่ได้อีกแม่ใส่ได้อีก
แม่ไปดีกว่ายับก่อนเลย
เฮ้ย

ย
เฮ้ยเฮ้ย
เยี่ยม

ไปเลยลูกเหยียบตรงนั้นแหละ เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วแม่ตีละครั้ง เออ เหนื่อยไหมลูก เหนื่อยหายใจไม่ได้
เหนื่อยหายใจไม่ทันนะคะ

โจทย์สำหรับข้อนี้นะครับคุณผู้ชมครับ

ถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงภารกิจนี้นะฮะ
แม่ส้มทำได้มาลุ้นกันว่าแม่ทำได้หรือ
และใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับสองนาทีสี่สิบแปดวินาทีครับ
เอาละคุณผู้ชมครับวันนี้ครอบครัวพ่อรองนะฮะจากจันทบุรีนะครับ
ตอบไปครบแล้วสี่ข้อถูกสามข้อ
ได้รับทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน
บาท อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องหนีไปไหนนะครับคุณผู้ชมครับ

กติกาใหม่ของเราง่ายมากเลยครับ

ลุ้นล้านกันว่าวันนี้จะคว้าเงินหนึ่งล้านบาทกลับบ้านได้หรือไม่

กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
ถึงเวลาแล้วนะฮะที่เราจะต้องมาช่วยกันลุ้นนะครับ
ครอบครัวของพ่อรองจากจังหวัดจันทบุรีนะครับ
จะสามารถพิชิตเงินทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่นะครับ

จะมีกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งหมดสี่กล่องด้วยกัน

จะมีเงินรางวัลจำนวน หนึ่งพัน บาท สองพัน บาทและ สามพัน บาท
และเกมต่อชีวิตซึ่งมีมูลค่า ห้าพัน บาทครับ

หมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งสี่กล่อง
แต่ละกล่องหยุดที่ด้านใด
ครอบครัวก็จะได้รับเงินรางวัลตามจำนวนที่หมุนได้นะครับ
โดยตอบถูกหนึ่งข้อรับโบนัสจำนวนหนึ่งกล่อง
ตอบถูกสองข้อรับโบนัสจำนวนสองกล่อง
ตอบถูกสามข้อรับโบนัสจำนวนสามกล่อง
ตอบถูกสี่ข้อรับโบนัสจำนวนสี่กล่องครับ

หมุนได้เกมต่อชีวิตทั้งสี่กล่องแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
รับโบนัสไปเลยหนึ่งล้านบาท

ครอบครัวจะต้องตกลงกันก่อนว่าจะส่งใครเป็นคนมาหมุนกล่องโบนัสครับ

แม่ส้มเชิญประจำที่ครับ
นี้นะครับอย่างยังไงก็แล้วแต่นะครับ

แม่จะได้ทั้งสามกล่องเลยนะครับหลังจากที่หมุนไป

เริ่มจากโบนัสกล่องที่มากที่สุด
แต่ถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นแบบนี้เลยนะ

ลุ้นเลยเร็วหนึ่งล้านไหม ล้าน

๑ล้าน

ล้านล้านล้าน

ล้านล้านล้านล้าน

ต่อเกมต่อเกมต่อเกมต่อเกมต่อเกมต่อเกมต่อเกมต่อ
และสำหรับกล่องโบนัสทั้งสี่กล่องในวันนี้นะครับ
กล่องที่หนึ่งหมุนได้ สามพัน บาทนะครับ
กล่องที่สองหมุนได้ถึงหนึ่งพันบาท

และกล่องที่สี่เกมต่อชีวิต ห้าพัน บาทครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับอย่างที่บอกเอาไว้ว่า
ส้มและครอบครัวได้สามตู้ด้วยกันนะครับ
เพราะฉะนั้นเราจะตัดตู้ที่น้อยที่สุดออกไปนะครับ
นั่นหมายถึงว่าในวันนี้นะครับ
ครอบครัวของพ่อรองจากจังหวัดจันทบุรีนะครับ
วันนี้ได้รับโบนัสต่อชีวิต เก้าพัน บาท
และเงินทุนต่อชีวิตสะสมไว้อีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
รวมทุนต่อชีวิตทั้งสิ้นนะครับ สองหมื่นสี่พัน บาท
เงินหมื่นนี่หายากไหมครับสำหรับครอบครัวพ่อ
เพราะทั้งชีวิตยังไม่เคยได้จับเงินหมื่นเลยนะ
ดีใจครับวันนี้ดีใจจริงๆเลย
ครับผมดีใจสุดๆด้วยดีใจแทนครอบครัว
ผมสอบไม่ได้เขาทำได้ผมก็ภูมิใจครับ
วันนี้นะครับ ที่แม่ส้มและพ่อรอง

หมายเลยก็คืออยากจะปรับปรุงบ้าน
เพราะว่าสภาพบ้านนั้นก็เสื่อมโทรมอย่างที่เราเห็นในรายการเนี่ยนะครับ
วันนี้ความหวังเนี่ยมันอาจจะยังเปลี่ยนแปลงบ้านอะไรไม่ได้มาก
แต่ว่าอย่างน้อยก็จะมีเงินทุนก้อนหนึ่ง
สำหรับเรื่องทำมาหากินเรื่องปากท้อง
แต่พ่อและแม่จงมั่นใจเถอะครับว่า
ในรายการของเราเนี่ยแฟนรายการของเรานะครับ
เป็นผู้ที่ใจดีและมีน้ำใจหลายคนที่มาในรายการของเรา

ขออนุญาตคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน
ฝากครอบครัวพ่อรองไว้ในหัวใจของท่านอีกสักหนึ่งครอบครัวนะครับ
ถ้าเผื่อว่าท่านหนึ่งท่านใดมีจิตศรัทธา
หรือว่าอยากจะช่วยจริงคนยากคนจน
หรือว่ารวมทั้งเขากำลังตกทุกข์ได้ยาก
ช่วยเถอะครับผมขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้านะครับ
แล้ววันนี้ต้องขอบคุณครอบครัวมากนะครับ
ให้เกียรติกับทางรายการได้มาถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตในวันนี้นะครับ
ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง
มีแต่สิ่งดีที่เป็นมงคลเข้ามาในครอบครัว
และขอให้คุณพระคุ้มครองนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

และกล่องโบนัสลุ้นล้านที่มีมูลค่าสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ผมเอเชยามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
ทำอาชีพเก็บของเก่า

ตาผมก็ออกไปทำมาหากินอะไรไม่ไหว

จะเอาตังค์มาถอยสำล้อให้ตาใหม่สักคันนะครับ
ไปหาหมอมันจะได้ไม่ต้องมาติดติดดับ